มาดูเหตุการณ์สลดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
หนุ่มรุ่นพี่คนหนึ่งก็เป็นตัวกลาง

คุณผู้ชมค่ะถูกอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะคะ
ชักปืนกระหน่ำยิงเสียชีวิตค่ะ
ตรงนี้คือหน้าร้านสมานการยาง

คือนายนาคามุลาลิน
หรือว่าในไอซ์อายุสามสิบเอ็ดปี

ส่วนในเบ้นอายุ ยี่สิบห้า ปี

บาดเจ็บถูกยิงกระสุนเฉียวใบหน้า
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขามานั่งรอเพื่อนตรงแถวนี้

เคลียร์ปัญหากันเรื่องผู้หญิง แต่ไม่ลงตัวค่ะ คนตายเนี่ยเป็นรุ่นพี่เป็นคนกลางมาช่วยเคลียร์แต่ว่าคุยกันไม่ลงตัว ผู้ก่อเหตุชักปืนมาแล้วยิงลงพื้นก่อนนัดหนึ่งหลังจาก
ยิงใส่กลุ่มผู้เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปค่ะ แบบเหมือนคุยกันจะเคลียร์ใจกันจบแล้วแล้วก็มีพูดกันมาคำนึงคำอะไรสักคำเนี่ย คนที่ตายก็เลยสะบัดมือ เข้าหน้า

ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาแล้วนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปจอดหน้าร้านยางตอนนั้นเนี่ย
เลยเที่ยงคืนมาห้าสิบสามนาทีจะตีหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็คุยกันกับกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณห้านาที
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เลยค่ะชักปืนออกมายิง
เดี๋ยวเราจะเห็นคนวิ่งออกมานะคะวิ่งหนีออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ก็มีรายงานบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปรับแฟนสาวหนีไปด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะไปแล้วค่ะคือสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาว
คนเจ็บคือในเบนส์เนี่ยนะคะกับผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปัญหากันนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนใหม่นะคะก็โพสต์ท้าทายกันกับในเบ้นนะคะ
ในโลกโซเชียลผู้ตายเป็นรุ่นพี่มาเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ย
แต่ว่าสองฝ่ายผิดใจกันมาก่อนนะคะก็คุยกันไม่ลงตัวนะคะ
มีปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้น
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดนะคะ
ชาวบ้านเล่าว่าในเบ้นเนี่ยคบกับแฟนมาหลายปีมั่นหมายกันแล้ว
แต่ต่อมาเนี่ยผู้หญิงไปคบกับในเก่ง
แต่ทั้งสามคนก่อนหน้านี้ก็มีการเคลียร์ใจกันเรียบร้อย
กระทั่งเมื่อคืนก็ท้าทายกันในเฟซบุ๊กอีก
ผู้ตายก็เลยนัดให้มาเจอกันเคลียร์กันอีกรอบนึง
แต่ก็อย่างที่เราทราบกันล่ะค่ะเคลียร์กันไม่ลงตัวมีปากเสียงกัน
ผู้ตายเดินไปตบศีรษะในเก่งในเก่งก็เลยชักปืนออกมากระหน่ำยิงค่ะ
คนตายตบตบคนยิง ใช่ ใช่ตบปุ๊บคนยิงก็ยิงเลย คนตายตบคนยิง ตบหัวคนยิง แล้วก็ยิงซ้ำอีกหลายนัด หกนัดเลย แล้วแล้วร่างกายสภาพศพที่โดนยิง หกนัดเลย ใช่ครับยิงมันหกนัดเขาหกนัด ก็โดนทุกนัดอะเขาอะหกนัดเขาอะ แล้วคนเหมือนกับว่าตอนยิงตอนยิงก็คนชื่อเบนซ์นะทุกคนเขาก็เหมือนก็มาช่วยมั้ง
เขามาผมมาแย่งปืนอยู่ก็โดนลูกหลงโดนสะเก็ดอะไรตรงหน้า
ทางผู้กำกับสนคลองตันบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
เป็นคนรู้จักกับกลุ่มผู้เสียชีวิตแล้วตอนที่ก่อเหตุก็มาเพียงคนเดียว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ตอนนี้นำเพื่อนผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนค่ะ